เรื่องราวของพี่เตี้ยมชสุนัขเซลปนะคะ
ตอนนี้หลายคนก็ยังรอความเป็นจริงอยู่ว่าเอ๊ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
คือเตี้ยมชตายเพราะอะไรกันแน่ ใช่ครับ
ผู้ต้องสงสัยที่ตอนแรกออกมารับสารภาพเนี่ย
เพราะว่าซากของพี่เตี้ยไปเจอรูสี่รู
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงปืนสี่นัด
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อว่าเอ๊ะมันสอดคล้องกันหรือเปล่า
ไอ้การที่ว่าถูกรถจักรยานยนต์ล้อหลังทับเนี่ย
ใช่สาเหตุการตายหรือเปล่าหรือว่ามีการยิงพี่เตี้ยด้วยหรือเปล่า
เรื่องนี้พนักงานสอบสวนสพช้างเผือกเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
กรณีเตี้ยมชสุนัขขวัญใจนักศึกษา
แล้วก็เจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หายตัวไป
แล้วไปเจอเป็นซากของเจ้าเตี้ยอยู่วันที่เจ็ดพฤษภาคม
ทีนี้ผู้ชายต้องสงสัยเข้าพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนจะพาเจ้าเตี้ยไปเที่ยว
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็พาพี่เตี้ยออกจากมหาวิทยาลัยไป
แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยพี่เตี้ยกระโดดลงจากรถ
แล้วก็เลยถูกล้อหลังของรถมอเตอร์ไซค์เขาทับจนมันตาย
กลัวความผิดก็เลยเอาซากพี่เตี้ยไปทิ้งไว้ที่ป่าข้างทาง
แล้วก็โกยใบไม้ทับเอาไว้อันนี้คือสิ่งที่เรานำเสนอข่าวเมื่อวาน
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นกล้องวงจรปิดภาพสุดท้าย
ก่อนที่พี่เตี้ยจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ของชายต้องสงสัย

ทีนี้นางสาวณพัฒน์นิธิวรภาสเจ้าหน้าที่มูลนิธิวอชด็อกเนี่ย
บอกว่าได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ต้องสงสัย
ข้อหาคือทารุณกรรมสุนัข
เนื่องจากวอชด็อกเองไม่ปักใจเชื่อค่ะ
ว่าการตายของพี่เตี้ยเป็นอุบัติเหตุ
เพราะว่าข้อมูลที่ผู้ต้องสงสัยให้กับตำรวจ
ให้กับเจ้าหน้าที่ของวอชด็อกเนี่ยมันขัดกับความเป็นจริง
รวมถึงในซากของพี่เตี้ยเจอรูสี่รู
แล้วชาวบ้านเขาบอกด้วยบอกว่าวันนั้นเนี่ย
ได้ยินเสียงปืนในวันเกิดเหตุเนี่ยมันดังขึ้นสี่นัด
ทีนี้ทางวอชด็อกก็เลยเชื่อว่าคนที่ทำให้เตี้ยมชตายเนี่ย
คงไม่ได้มีคนเดียวหรอกน่าจะทำเป็นขบวนการ

แล้วจะเอาพี่เตี้ยออกไปทำไมช่วงสองทุ่มครึ่ง
จะเอาหมาไปเที่ยวตามวิสัยของคน
ความจริงมันควรอยู่ในแค่พื้นที่ของมชไหม

มันขัดกันหมดกับความเป็นจริงทั้งหมด

อย่างเช่นทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์เขาเอาเตี้ยไปข้างหน้า

แล้วบังเอิญล้อหลังเขาไปทับเตี้ยแล้วตายทันที
คุณเชื่อไหม เราไม่เชื่อ เราไม่เชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง ไม่เชื่อ
เพราะว่ามันไม่มีมอเตอร์ไซค์ที่ไหนที่ทับหมาแล้วตาย

แล้วมันมีในในซากของเตี้ยเนี่ยมันมีร่องรอยอะไรที่ที่เราเชื่อว่ามันน่าจะมาจากการทารุณบ้างไหมฮะ อืม
อันนี้เราไม่เราไม่อยากจะพูดว่ามันคืออะไร
แต่ว่ามันมีรูเราไม่เรียกรูกระสุนดีกว่านะ

มันอาจจะเป็นปืนลมมันอาจจะเป็น
ซึ่งมันมีชาวบ้านได้ยินเสียงปืนสี่นัด
มีเสียงสี่ ยิงสี่ครั้ง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจริงมันก็หลายคำถามไปหมดเลยนะคะ
มันอีกเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าประสบอุบัติเหตุขี่รถเร็ว
พอสอบถามผู้ต้องสงสัยคนนั้นไปเขาก็ตอบไม่ได้ว่าเขาใช้ความเร็วรถเท่าไหร่
ทีนี้แรงจูงใจที่ผู้ต้องสงสัยกระทำกับเตี้ยเนี่ยตอนนี้ยังต้องรอสอบ
มันเป็นไปได้ทุกอย่างค่ะเพราะเขาบอกว่าพี่เตี้ยเนี่ยมีทั้งคนรักคนเกลียดเยอะ
แล้วที่เขาบอกว่ารถเขาล้มเนี่ยพอไปตรวจสอบเนี่ยนะ
ผู้ต้องสงสัยคนนั้นไม่มีบาดแผลอะไรเลยคือปกติดีทุกอย่าง
เอ้าชนหมาขนาดนั้นต้องล้มแล้วทำไมตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์ถึงไม่เป็นอะไรเลย
ฐานต่างๆให้มากที่สุดแล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย